อีกหนึ่งเรื่องค่ะโลกออนไลน์ก็แห่แชร์เหมือนกัน
อันนี้เป็นคลิปที่เตือนภัยเขาบอกว่าเป็นหญิงสาวที่อยู่ในคลิปออกมาโพสต์
เป็นเหตุการณ์ขณะโชเฟอร์แท็กซี่นะคะมีลักษณะเหมือนฉุดยุดยื้อแล้วเป็นเหตุดึกๆแล้ว
เขาบอกว่าตอนมาโพสต์เนี่ยบอกว่ากลัวเหมือนจะมาทำร้ายอันตรายร่างกาย
แต่สุดท้ายมีข้อมูลมีข้อความจากทั้งสองฝ่ายทั้งตัวผู้หญิงเองแล้วก็ตัวโชเฟอร์คนขับเอง
ไปฟังซิว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะโชเฟอร์รายนี้ นี่ ยุดยื้อฉุดกระชากหญิงสาวนะคะ
ก่อนที่เธอเนี่ยจะเอาคลิปนี้ไปแพร่เผยแพร่ในโลกโซเชียล
เล่าว่า แปด พฤษภาคมเวลาประมาณตีสามได้เรียกแท็กซี่จากย่านบางเขนไปยังหอพักที่รามอินทราค่ะ
เมื่อรถมาส่งถึงที่หมาย พบว่ามีเงินไม่พอจ่ายค่าโดยสารขาดไป ยี่สิบ บาท
ก็เลยเดินไปหยิบเงินในหอพักแล้วก็ทิ้งกระเป๋าถือเอาไว้บนรถค่ะ
จากนั้นเมื่อเดินกลับมาเนี่ยโชเฟอร์แท็กซี่ก็เป็นเหตุการณ์ในภาพ
พยายามฉุดกระชากให้เธอขึ้นไปบนรถแล้วก็ยื้อกันอยู่บริเวณประตูทางเข้าหอพักค่ะ
จนเธอเนี่ยต้องร้องให้คนช่วยจึงรอดมาได้
นอกจากนี้ก็ยังบอกว่าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจมีนบุรีแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้พันตำรวจโทอดิศักดิ์ชูพันธ์รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจมีนบุรี
ก็สอบถามเรื่องราวเบื้องต้นกับนางสาวอรไทยผู้เสียหายนะคะ
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งของโชเฟอร์แท็กซี่เขียวเหลือง
รายนี้นะคะนายสุรชาเจนจับ หมายเลขทะเบียนเนี่ยหนึ่งมมกไก่สี่เก้าห้าเก้า กรุงเทพมหานคร
ก็เดินทางมาที่สถานีตำรวจมีนบุรีเพื่อขอแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เนื่องจากญาติเนี่ยโทรศัพท์มาแจ้งว่านายสุรชาตกเป็นข่าวพยายามที่จะทำร้ายหญิงสาว
เรามีเสียงของคนขับแท็กซี่รายนี้มาให้คุณผู้ชมฟังกันด้วยค่ะ
คือผมถามตั้งแต่ตอนขึ้นแค่นั้นแหละ ว่าลงที่ไหนไปที่ไหน แค่นั้นแหละ เออ อืม
รู้ที่แล้วผมก็ทำหน้าที่ขับอย่างเดียว
หลังจากที่มีข่าวพี่รู้ได้ไงว่าว่าพี่ตกเป็นข่าวแล้ว
ญาติผมเขาโทรมาบอก โทรมาบอกผมก็เปิดทีวีดูเลย
ซึ่งยังเล่าอีกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยหลังจากรับผู้โดยสารที่ซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด

ผู้โดยสารก็ได้เข้าไปหยิบเงินแต่ว่าเข้าไปนานค่ะ
ตัวเองก็เลยเดินไปปัสสาวะ
พอกลับมาเห็นผู้โดยสารเดินมาที่รถ
แต่ว่ายังไม่ทันเข้าไปก็ได้ยื่นเงิน
ซึ่งเป็นธนบัตรห้าสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาทอย่างละหนึ่งใบ
รวมไปถึงเศษเหรียญอีกหนึ่งกรัมส่งให้
ก่อนจะผลักประตูเดินกลับไป
คือนายสุรชานะคะเขาก็อ้างว่าเหตุที่ยื้อยุดดึงแขนเอาไว้
เนื่องจากยังไม่ได้นับค่าโดยสาร
จำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เกรงว่าจะไม่ครบ
ขณะที่หญิงสาวพยายามเคาะเรียกเพื่อนให้เปิดประตู

ก็เลยเดินกลับมาก้มเก็บเศษเหรียญ
รวมแล้วได้ สองร้อย บาท ก่อนที่จะขับแท็กซี่ออกไป
ส่วนที่มาพบตำรวจเนี่ยเพราะว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นค่ะ
ตำรวจนะคะสอบถามข้อเท็จจริงกับนายสุรชา
พร้อมทั้งนำภาพจากกล้องวงจรปิดในอพาร์ทเมนต์มาประกอบคำชี้แจง
ก็ได้นำตัวผู้เสียหายมาทำการพูดคุยเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ยังไงก็ตามค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกบอกว่า
อยู่ระหว่างรอให้ตำรวจดูแลเรื่องทางคดีให้จบก่อน
จากนั้นจะเรียกโชเฟอร์แท็กซี่มารายงานตัวเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำที่ส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
มีโทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาทนะคะ
ก็สองฝ่ายยังให้ข้อมูลไม่ตรงกันอยู่
ฝ่ายแท็กซี่เองก็บอกว่าเหมือนกับผู้หญิงจะหนี
จ่ายเงินไม่ครบเหมือนจะไม่ยอมจ่ายเงินค่าแท็กซี่
ก็เลยต้องยื้อดึงแขนเอาไว้
ฝ่ายหญิงก็บอกก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายทำไมต้องรุนแรงกันขนาดนั้น
ต้องรอฟังพอว่ามาเจรจากลายเกลี่ยกันแล้วจะลงเอยอย่างไรสำหรับเรื่องนี้นะคะ